เป็นพ่อเท่าอายุตั้งแปดสิบแปดปีแล้วป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์
เขาก็มีน้องสาวนะคะบ้านเนี่ยถัดออกไปมีสามหลังขั้นกลางอยู่ใกล้ๆกัน
เดินไปมาหาสู่กันตลอดตัวน้องสาวเนี่ยก็อายุนะคะตั้งเจ็ดสิบแปดแล้ว
ปรากฏวันนี้ที่เดินไปกลายเป็นเอามีดไปแทงน้องจนตาย
แล้วน้องสาวเนี่ยเสียชีวิตแบบสยองเลยนะคะคุณผู้ชม
สาเหตุเกิดจากอะไรทั้งที่จริงๆแล้วทั้งคู่พี่ชายน้องสาวรักกันดี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะอยู่ในพื้นที่นะคะ
อำเภอปัวจังหวัดน่านคุณผู้ชมลองดูนี่คือสภาพศพของคนตาย
อยู่ชั้นล่างของบ้านนะคะร่างของนางนวลอายุเจ็ดสิบแปดปี
ถูกแทงเข้าที่บริเวณใต้คางที่หน้าอกใต้ราวนมด้านขวาทะลุหลัง
แขนแล้วก็มือรวมทั้งหมดสี่แผล นอนเสียชีวิตอยู่ข้างโซฟาค่ะ
เลือดเนี่ยไหลนองเต็มพื้นเลยคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
เป็นพี่ชายแท้ของนางนวลเองชื่อนายสมบูรณ์คนนี้
อายุแปดสิบแปดปีแล้วเอาจริงๆนะชาราทั้งคู่เลย
หลังก่อเหตุเขาไปไหนไม่ได้ไปไหนเลย
ริมถนนสายน่านทุ่งช้างตำรวจก็ไปคุมตัวมาได้
แล้วนำตัวมาที่โรงพักยังมีมีดยาวประมาณสักสี่สิบเซน
ใช้ก่อเหตุมาด้วยนะคะสอบถามพูดคุยกับนายสมบูรณ์
เขาพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะคุณผู้ชมพูดวกไปวนมานี่คือมีดที่เขาใช้ก่อเหตุ
แล้วก็ยอมรับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าฆ่าน้องสาวนางนวลจริง
สาเหตุเขาอ้างแบบนี้ก็ก่อนเกิดเหตุอะหลับหลับแล้วฝัน
ฝันว่าผีเป็นญาติที่ตายไปแล้วมาบอกว่าเนี่ยนวลเป็นคนไม่ดีนะ
มันเคยโกงบ้านโกงเงินไปให้ไปแบ่งเงินไปขอเงินจากนางนวลมาสักหกหมื่นบาท
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ให้ฆ่านางนวลทิ้งไปเลยแล้วก็ลูกหลานทั้งสามคนด้วย
ไม่อย่างนั้นผีป่าช้าจะมาเอาวิญญาณของเขาไป
พอเขาตื่นขึ้นมาค่ะนายสมบูรณ์เลยตัดสินใจค่ะ
ไปที่บ้านของน้องสาวตัวเองก็อยู่ห่างกันไปแค่สามหลังนะคะ
ทวงถามเงินหกหมื่นที่ตัวเองฝันนี่แหละปรากฏน้องไม่ให้
พอตัวเองไม่ได้เงินก็เลยตัดสินใจใช้มีดแทงน้องสาวจนตาย
ตำรวจถามแบบนี้อ้าวไม่สงสารน้องเลยเหรอไม่คิดถึงน้องเหรอ
เจ้าตัวตอบยังไงลองฟังค่ะ
พอลุงนั่นมา เปิดเลอ อ่า ก็มาง้อมหาน้องก็น้องตายแล้วมาง้อม โอ้จำมันบดี ผีก็ยังงอเขาเขา
ฝันว่าจะได้ว่าใจเย็นร่มเย็น
ผีญาตินะ ญาตินะผี
เนี่ยคุณผู้ชมเขาก็ตอบคำถามแบบนี้ลักษณะก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
ลักษณะแบบนี้ก็ป่วยแน่นอนล่ะค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะบอกว่า
พี่น้องคู่นี้เนี่ยอย่างที่บอกแหละว่าบ้านเขาอยู่ใกล้กัน

พี่ก็รักน้องน้องก็รักพี่สลับกันไปเยี่ยม
วันเกิดเหตุนะคะนางนวลเนี่ยเขามีโรคประจำตัวนะ
เขาเป็นโรคไตจะต้องไปฟอกไตอยู่ที่โรงพยาบาลตั้งแต่เช้ามืด
วันนั้นเห็นช่วงเที่ยงพอไปฟอกไตกลับมาก็กลับมาบ้าน

ช่วงบ่ายโมงเนี่ยก็เห็นนายสมบูรณ์พี่ชาย
เดินไปหาน้องสาวที่บ้านตัวเอง
ไม่มีใครคิดอะไรหรอกเพราะเขาไปมาหาสู่กันประจำ
สักพักได้ยินเสียงนางนวลนี่แหละค่ะ
ร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยด้วยความเจ็บปวด

จังหวะนั้นเนี่ยพอชาวบ้านวิ่งไปดู
อ้าวนายสมบูรณ์เนี่ยเดินออกมาแล้วพูดประโยคนึงบอก
งกดีนักเอามีดปลายแหลมเนี่ยที่เปื้อนเลือดเนี่ย
เช็ดกางเกงตัวเองแล้วเดินออกไปตามถนน
เพื่อนบ้านรีบวิ่งเข้าไปดูในบ้านของนางนวม
ปรากฏเจอนางนวลเนี่ยนอนเลือดโชคทั้งตัว

ส่วนลูกสาวของคนก่อเหตุลูกสาวของนายสมบูรณ์ว่ายังไง
ลูกสาวนางนกนางแก้วบอกแบบนี้นะคะว่า
พ่อน่ะป่วยเป็นอัลไซเมอร์ป่วยแบบนี้มาหลายปีแล้ว

ขับถ่ายไม่รู้เรื่องหรอกต้องใส่ผ้าอ้อมด้วยซ้ำ
รักษาอาการมาตลอดนะแล้วก็กินยาตลอดด้วย
วันเกิดเหตุเธอเองไม่รู้เรื่องอะไรเพราะเธอทำงานอยู่

พ่อไปฆ่านางนวลตายแล้วตกใจมาก
เรื่องงานศพตอนนี้อยู่ระหว่างหารือกับญาตินะคะ
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีคงต้องปล่อยให้เป็นของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ

เขาบอกว่าปอดฆ่าน้อง
เหมือนแล้วเป็นทั้งตระกูลเลย
มันก็น่าจะเข้าใจผิดเนาะ
ฮู้เนาะ อืม

คือความที่แม้จะมีข้อมูลจากหลายด้านมาจากชาวบ้านเอง

ตำรวจค่ะท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านพลตำรวจตรีปิยพันธ์นะคะ
ท่านบอกแบบนี้แม้ว่าตัวผู้ก่อเหตุนายสมบูรณ์จะมีโรคอัลไซเมอร์
จำอะไรไม่ค่อยได้แต่ก็ใช้อาวุธมีดแทงคนจนตายไปแล้ว
ซึ่งตอนก่อเหตุเนี่ยถึงแม้จะทำโดยปราศจากสติสัมปชัญญะหรือไม่เนี่ย
เดี๋ยวมันจะต้องมีพยานหลักฐานมาสนับสนุน
และพยานแวดล้อมในเรื่องนี้หรือคนที่อยู่ใกล้เคียง
แล้วต้องไปตรวจสอบจากทางโรงพยาบาลด้วย
ว่าอาการของโรคเนี่ยมันเป็นอาการของคนป่วยจริงหรือไม่
ตอนนี้เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาเอาไว้ก่อนค่ะ